ดิฉันน่ากลัวตลอดเลยเพราะอ่านข่าวประจำ

อันนี้มันไม่ใช่จบแค่การบีบแตรคุณผู้ชมค่ะ
ปาดกันเสร็จแล้วคันหนึ่ง

ขับกันไปเลยทีนี้ไปตีคู่กันลงมามีเรื่องกัน
แล้วมีฝ่ายหนึ่งมีมีด
ฟันซะอีกฝ่ายเกือบหูขาด

ทำไมอะเสียงแตรมันทำมันยังไงอะ
นั่นดิเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนเสียงแต่เป็นเสียงเพลงไหม

นั่นน่ะสิคะเนี่ยแหละค่ะสภาพคนนี้แหละคนเจ็บอะ
อย่างที่บอกถูกฟันเนี่ยโอ้โหหูเกือบขาด

หลังจากมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ขวัญเล่าให้ฟังแหละอะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาที่นครนายกนะคะ
ตำรวจไปถึงแหละก็ไปเจอรถกระบะคันหนึ่งสภาพหน้ารถเนี่ยโอ้โหเละแตก
กระจกข้างก็แตกกระจกหน้าก็แตกโอ้เหมือนโดนของแข็งทุบเอาอะ
และนี่นี่มีอีกคันหนึ่งนี่อันนี้ก็เป็นอีกกระบะอีกคันจริงๆมีกระบะสองคัน
คุณผู้ชมคะคือคันนี้สภาพเละเทะแบบนี้อย่างที่เห็นนะคะป้ายทะเบียนจังหวัดชัยนาท
เขาบอกว่าคนขับเนี่ยชื่อว่านายชัยมงคลภัยร้ออายุสามสิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดสุโขทัย เจ้าตัวเล่าแบบนี้ตอนก่อนเกิดเหตุอะ
ผมมาขับมาจากทางด้านเขื่อนขุนด่าน ปราการชนผมมากับเพื่อนค่ะ
ผมมากันสามคนเสร็จแล้วตอนนั้นน่ะรถคู่กรณี
เป็นรถกระบะวีโก้สีดำเขาบอกแบบนี้นะขับมาปาดหน้ารถผม
กำลังจะเข้าปั๊มเอาบอกตรงๆผมไม่พอใจแหละ
ผมก็เลยบีบแตร่ใส่แล้วผมก็เห็นว่ารถคู่กรณีขับตามผมมา
จนถึงตรงนี้เนี่ยที่จุดเกิดเหตุผมก็ชะลอรถ
แต่คุณผู้ชมฟังนะมันในข้อมูลของเขาอะ
มันก็เป็นลักษณะเหมือนใจร้อนทั้งคู่หรือเปล่า ครับ
เพราะเขาเล่าว่าเขาชะลอรถเสร็จหลังจากนั้น
เพื่อนเขาที่นั่งข้างมาด้วยกันซึ่งเป็นคนเจ็บเมื่อกี้เนี่ยแหละคุณผู้ชม
ถือไม้เบสบอลลงจากรถไป มันเป็นจุดเริ่มต้นไหม อ่า
ถือไม้เบสบอลลงจากรถไปหาคู่กรณี ปรากฏไปเจอคู่กรณีมีมีด
พอไปปะกันเข้าแน่นอนแหละไอ้ฝ่ายคู่กรณีก็เลยเอามีดฟันเพื่อนผมนายสันติชัย
ที่บริเวณคอด้านขวาและหูเกือบขาดแล้วเขาบอกว่ามันยังมีเพื่อน
เพื่อนของคู่กรณีขับรถเก๋งสีบอลมาสมทบเพิ่มเติมอีกมาจอดหน้ารถผม
แล้วลงมาจากรถพร้อมอาวุธมีดมากันเต็มเลยมาฟันเพื่อนผมอีกที่มาด้วยกัน
และมาทุบกระจกรถผมเนี่ยแตกรอบคันเลยเขาบอกคู่กรณีเนี่ย
มารวมกันสี่คนนะคะอ๋อบาดเจ็บเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้หรอกเป็นยังไง
หลังจากนั้นผมเห็นขับรถหนีไปค่ะ

มันก็วิ่งมาช่วยเพื่อนมันฟัน

หลังเกิดเหตุยังไงต่อตำรวจสภ.เมืองนครนายกส่งชุดสายตรวจนะคะไปที่โรงพยาบาลนครนายกแล้ว
ทำไมล่ะก็ไปคุ้มกันคนเจ็บเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวผู้ก่อเหตุจะกลับมาก่อเหตุซ้ำนะ
และตอนนี้กระจายกำลังลงพื้นที่
ต้องหาภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนอย่างแรก

บอกว่าโอ้โหก็เอาเมสเบสบอลถือลงไป

ทั้งสองฝ่ายร้อนทั้งคู่ถูกไหม คุณ ใช่ ค่ะ
การที่เอาอาวุธถือลงไป

ก็เอามีดออกมามันก็เลยเกิดการกระทบกระทั่งฟันกัน
อีกฝ่ายก็ไปเรียกพวกมาจะมารุมทำร้าย

เราเห็นว่าถือไม้เบสบอลมาเลย

ก็อย่าใจใจร้อนนั่นไปหน่อยเนอะ